ดูเหตุการณ์นี้ก่อนมันทำให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าเวลาจะทำอะไรยังคิดให้ดี ก่อเหตุไปแล้วมาคิดตอนหลังเนี่ยบางทีมันสายเกินไป อืม
ใช่ค่ะ นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายวิ่งไล่แทงฟันผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเป็นหัวหน้างานกับเป็นแม่บ้าน นะ ผู้ชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหัวหน้าพ่อบ้าน ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นลูกน้องทำงานตำแหน่งแม่บ้าน วิ่งไล่กันทำร้ายกัน
จนไปถึงในลิฟต์ของโรงแรมนะครับภาพเนี่ยวิ่งจากหน้าประตูของโรงแรมนะ
วิ่งไล่กันไปถึงในโรงแรมไปหยุดตรงหน้าลิฟต์ ฝ่ายชายใช้มีด แทงเข้าที่หน้าอก
แล้วก็ฟันใส่ที่ศีรษะของฝ่ายหญิง ก่อนที่เพื่อนร่วมงานจะเห็นแล้วก็เข้ามาช่วยกันแยกออกจากกัน
ซึ่งปรากฏว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนะฮะ เพื่อนร่วมงานที่พาประคองให้นั่งลงเนี่ย
เพราะว่าถูกทั้งแทงทั้งฟันเนี่ยนะ คือเสียเลือดมากนะครับ
ตอนนั้นน่ะโอ้โหอาการนี่แบบคือหนักเลย มือแทงผู้ชายที่ไปแทงเขาก็เหมือนกับคิดได้
กลับใจนะครับเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจเพื่อจะช่วยยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ทันฮะผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต นะฮะ นี่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเลยนะครับ
ผู้ก่อเหตุนะครับ ชื่อว่านายนาวินเขื่อนคุ้มอายุสี่สิบแปดปีนะฮะ
เป็นหัวหน้าพ่อบ้านแม่บ้านของโรงแรม ส่วนคนที่ถูกแทงชื่อนางจันเพ็ญอิสระ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่บ้านพนักงานทำความสะอาดของโรงแรม
กล้องวงจรปิดก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
นายนาวินเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
รอมอบตัวกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
โดยสารภาพว่า ลงมือก่อเหตุใช้มีดแทงแล้วก็ฟันนางจันเพ็ญผู้ตาย
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเพราะบันดาลโทษะเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ตัวเองทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้มานานกว่าสี่ปีแล้ว
ในตำแหน่งหัวหน้าพ่อบ้านแม่บ้านของโรงแรม
จันเพ็ญเป็นลูกน้องทำงานตำแหน่งแม่บ้าน
ที่ผ่านมามักมีปากเสียงทะเลาะกับนางจันเพ็ญผู้ตายบ่อยครั้ง
ก็เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการทำงาน พยายามใจเย็นมาตลอด
ระงับสติอารมณ์ตลอดแต่ทุกครั้ง นางจันเพล มีนิสัยนักเลง
อันนี้ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ บอกว่าผู้ตายเนี่ยมีนิสัยนักเลง
ชอบพูดจาท้าตีท้าต่อย ก็พยายามหลบเลี่ยงมาตลอด
เช้าวันนี้มีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่ไหว
เพราะว่าถูกด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง ก็เลยวิ่งไปหยิบมีดในครัวออกมาไล่ฟัน
แล้วก็แทงเข้าไปก็อย่างภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิด ค่ะ
พอก่อเหตุแล้วก็เห็นเขาก็โอ้โหหนักอะ
แล้วกู้ภัยก็มาถึงแต่ก็ช่วยไม่ทันฮะ

ท้าต่อยครับ ผู้หญิงครับ แต่ก็นักเลงเนาะผู้หญิงครับ ใครท้าก่อนครับ
แสดงว่ามีปัญหากันมาแล้วใช่ไหมครับครับใช่ครับนานหรือยังครับ
เมื่อสองวันสามวันผ่านมาเนี่ยครับ แล้วทำไมเราถึงต้องแทงเขาอย่างนี้
อารมณ์ชั่ววูบครับ เขายอมรับผิดนะครับ ครับยอมรับผิดครับ
ไม่ได้เมาเนอะ ตอนนั้นเราเราช่วยเขาไหมหลังจาก ไม่ได้เมา ช่วยครับผมช่วยครับ
ช่วยปั๊มหัวใจและช่วยหามเขาขึ้นรถหามลงจากลิฟต์มาเนี่ยมาข้างหน้า
ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ยอมรับว่าแม่กับผู้ต้องหาเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกันเรื่องงานก็เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง
แต่ก็สามารถเคลียร์กันได้แต่มาวันนี้ไปทะเลาะกันที่หน้าห้องเก็บของ
แล้วก็มีพนักงานของโรงแรมเข้าไปพูดเข้าไปเคลียร์แล้วนะ
จนแยกกันไปแล้ว แต่ไม่รู้ยังไงผู้ต้องหา
วิ่งเข้าไปในห้องเก็บของแล้วหยิบมีดปลายแหลมออกมา
มีดในยาวประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็ลงมือก่อเหตุนะครับ
เนี่ย ก็โดนเข้าไปทั้งหน้าอกอะ แล้วก็ฟันที่ศีรษะ โอ้โห ค่ะ
อ่าแต่ตำรวจบอกว่ามีดนี้ไม่ได้เตรียมมา
เอามาจากในครัวที่โรงแรมแต่มันเล่มเบอร์เลอร์เลยนะ
ก็ต้องไปต่อสู้คดีว่าจะเป็นเหตุอะไรยังไง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ค่ะ
แม้จะบอกว่าไม่ได้เตรียมมีดมาใช่ไหม ใช่บอกว่าไปคว้าเอาในครัว
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ อืม
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นเหตุการณ์หมดใช่
ก็เลยฝากเตือนทุกคนว่าจะทำอะไรเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคม
ก็ตั้งสติกันดีดีค่ะคือก่อเหตุไปแล้วเนี่ยเพิ่ง
แทงเขาเลยเนี่ยแล้วไปช่วยปั๊มหัวใจอย่างเงี้
ไม่มีประโยชน์แล้วไง อืมจะอ้างบันดาลโทษะ
อ้างควบคุมอารมณ์ไม่ได้สุดท้ายก็ ถูกแจ้งความดำเนินคดีอะก็